สนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
มากลับมาทานขนมอร่อยๆกันค่ะ

คือเป็นวันนี้เรารวบรวม
ขนมที่อยู่ในเทรนด์เรียกได้ว่าฮิตมาก

เออคือถ้าเปิดไปใน ไอ จี เนี่ยจะเจอ feed ที่เป็นขนมอันนี้ top three เลย นะ ใช่ ใช่

อย่างแรกนี่ที่มาแบบว่ามามาก่อนหน้านี้นานๆแล้วเนี่ยนะ
แล้วก็ยังเป็นกระแสที่ร้อนแรงอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือชีสทาร์ตแบบ
ทาร์ตจะทานร้อนหรือว่าทานเย็นก็ได้ทานร้อนก็อร่อยไปอีกแบบ
ทานเย็นก็เป็นเหมือนทานไอติมอะ อร่อย่ มากเป็นแบบ freeze แข็งนิดนึง นี่คือชีสทาร์ต ใช อืม ถูกอ่า
แล้วก็นี่นี่ตอนนี้ใหม่มาก จะบอกนี่นี่นี่เป็นป๊อปคอร์นที่ถ้าเกิดใครติดตามยี่ห้อนี้เนี่ยนะ อืม
เขาก็จะรู้ว่ามันมีหลายรสชาติ แล้วก็ในหนึ่งถุงสามารถผสมได้ทุกรสชาติ
แล้วก็ชั่งเป็นขีดขายหรือกิโลก็ได้
แล้วที่นำมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าเขามีรสชาติใหม่ในช่วงนี้เท่านั้นนะไม่ได้ว่ามีตลอด
นี่แหละเพิ่งมา พี่ชิมซิน้อง ชิมได้ไหมชิม ได้ไหม อืม พี่ พี่ ชิมไม่ได้อะสิ พี่ลืมถอด Invisalign อืมต้องชิมให้ไม่เป็นไรน้อง ชิมให้ อืมโอ้เขาหอม
ชาเขียวนะ อุ้ยหวาน โอเคค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใค โอเคไหม โอเคไหมคะ เออ ก็ต้องพูดออกมา
รชอบเดิมเนี่ย แบรนด์เนี้ยเขาจะเอ่อเขาจะดังเรื่องคาราเมลอยู่แล้ว ความหอมหวานคาราเมลเนี่ย คือ คือมีอยู่ แต่ว่าเพิ่มความหอม ขอดมหน่อย อืม
ชาเขียวเข้าไปอีก ใช่ใช่ชาโรชีสก็เด็ด มาก รสชีสเขาก็เด็ดมาก เป็น แฟนเลย

เป็นแป้งที่เอาลงไปในกระทะทอด
เออแล้วก็มันก็จะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้อย่างนี้นะคะ

แต่อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยไอชูโรสเนี่ย

เราก็เลยมีหนึ่งอีเวนต์มาให้ได้ดูว่า

ป่ะ อ่าไปกินคู่กับอะไรไปดูกันค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยคือถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะถ้าพูดถึง มะลิเนี่ยนะนม ตามะลิเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยนะก็คุ้นเคยกันมาแบบตั้งแต่เราเล็กๆเลยเนาะ เอ จ้ะ แบบกระป๋อง ไง

ตอนนั้นน่ะ มันเปิดยาก เดี๋ยวนี้เนี่ยคือเขาแบบว่าเป็นหลอดบีบไง คือมันใช้ได้ง่ายมา อืม
เปิด ปั๊บ บีบเลยบีบใส่ชูโรสเลยหรือว่าจะบีบใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการจะทาน ง่าย มาก
พี่พี่ต้องเปิดก่อนพี่ต้องเปิดก่อนพี่

ยัง ยังนี่นะนี่นะนี่นะ ไม่เปิด
แล้วง่ายจริงๆแล้ว คือแบบว่า อุ๊ยจริงๆเราไม่ต้องกินกับชูโรสก็ได้ นี่ไงเปิดแกะอย่างนี้ก่อน
คิดถึงว่ากินกับไอเนี้ยปลาท่องโกเนาะ
เนี่ยแล้วพี่เป็นคนติดอะเพราะฉะนั้นพกใส่กระเป๋าไปเลยก็ได้

พี่ต้องการที่จะหยิบออกมาแล้วก็เดี่ยวๆของพี่

พี่บีบใส่ชีสทาร์ตก็ได้เพิ่มเติมเข้าไป
ได้ คือจะบีบใส่อะไรก็ได้
นุ้ยนึกถึงชาไทยร้อนอะคุณผู้ชม

โอ้ยชอบอะ นี่ บีบใส่ป๊อปคอร์นเพิ่มเติมเข้าใช่ป่ะ
คือแล้วมันสะดวกสบายมันไม่ต้องมางัด

แล้วเขาก็ยังคงรสชาติที่แบบว่าเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยขออนุญาตนะคุณผู้ชม อืม

คุณเคยไหม นี่ไงคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ คุณเคย
พกติดกระเป๋าไว้หรือว่าติดรถเอาไว้ก็ได้นะคะ

นั่นไงประมาณครึ่งหลอดอะ สองวันหลอดอะ อืม
ถ้าเกิดใครไม่มีนะ ถือว่าเอา

ใช่แล้ววันนี้เราก็เลยมาอัปเดตมาเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยโอเคนะคะกับตรงนี้

มากเลยนะคะอ้าวเดี๋ยวมาคุยไลน์กับคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่นี้นุ้ยแอบเห็น เอ่อคุณผู้ชมถามว่า มา

คุณคนที่สองค่ะ น้องระดาคนแรกคนที่สองชื่อน้องระเน

เผื่อคนที่สามไปเลยจะละนาด
ระดาระเนระนาด ดีเหรอ?
นี่มีประโยชน์สาระดีค่ะ อย่ามีข่าวบันเทิง
จริง ๆ แล้วอะคือก่อนหน้าเนี้ย เอ่อเหมือนกับว่าแพ้อากาศ อืม
เพราะว่าคนท้องเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันเนี่ย
ฟับ เออภูมิคุ้มกันต่ำแต่ว่า ไปถามคุณหมอมาว่าคือ มีคนท้องบางคนที่ จมูกบวม
แล้วจะเหมือน จะเหมือนเป็นหวัด แต่แต่ไม่ได้เป็นก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าคลอดอะ หาย
นั่น เอ้า ไม่ต้องกินยา มันอยู่ที่ลักษณะของร่างกายเอง
รู้ว่าคนท้องก็จมูกบวมได้บวมจมูกตันเหมือนคนเป็นหวัดได้
อันนี้นุ้ยชอบละเป็นสองแม่เลย
คืออยากจะบอกว่าอยากจะถามเคล็ดลับน้องมานานละ ว่าทำยังไงให้ชีวิตโอเคในกับทุกเรื่องอืม
แล้วก็รวมถึงว่าเธอคลอดลูก ลูกเธอหลักเดือนเองเนาะ โอ้

คือคือหัตถาครองพิภพมากเดี๋ยวต้องมาคุยกับเธอ
ทั้งภายนอกและภายในทำไมเธอแกร่งดูดี มากเออแฟน
แฟนรายการโอเคนะคะ ก็บอกว่ารอคุณแม่แพทอยู่แล้ว

เจอกับแม่แพทย์ณปภาแน่นอนค่ะ